ไปเดินเล่นชิวที่ชายหาดก็ไปที่ชายหาดนพรัฐที่กระบี่ค่ะ
อุ้ยอะไรอะเป็นแบบสีดำเต็มไปหมดเลย

พอไปดูใกล้มันเหม็นด้วยค่ะ

นี่คุณผู้ชมคะบางคนบอกว่านี่คือเป็นปรากฏการณ์อะไรทะเลเดือดเหรอ

แล้วมองไปเป็นสีดำเป็นปื้นๆอะ
มุมนี้หลายคนบอกคราบน้ำมันชัวร์คุณอริยา

นี่บอกก่อนอยู่ตรงชายหาดนพรัฐ

นพรัตธาราหมู่เกาะพีพีที่อ่าวนางกระบี่
ไอ้ดำเนี่ยมันคือสาหร่ายคุณ
แล้วยิ่งพอมาอยู่ที่ตรงชายหาดแบบนี้มันเห็นชัดเลย
กลายเป็นว่าชายหาดที่เคยเป็นสีขาวสวย
ตอนนี้มีแต่คราบดำแบบนี้กลิ่นก็เหม็นด้วย

เพราะว่ากว่าจะลงน้ำได้มันต้องเหยียบตรงนี้ก่อนถูกไหม

ไม่กล้าเดินเล่นตามแนวชายหาดด้วยค่ะ
มันหยุยเท้านะมันเป็นสาหร่ายดำนะ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีเนี่ยนะคะ

หร่ายตรงนี้มันคือสาหร่ายสีเขียว
ที่เราอาจจะเห็นเป็นสาหร่ายดำนะแต่ชื่อเขาคือสาหร่ายสีเขียว
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติช่วงหน้าร้อนแบบนี้
เมษามาก็มักจะเกิดแบบนี้
สาหร่ายเขียวเนี่ยมันจะลอยมาติดชายหาด
ก็มาจากคลื่นใต้น้ำเนี่ยพัดเข้ามาสู่ชายฝั่ง

เพราะว่าอะไรอุณหภูมิของน้ำทะเลมันเพิ่มสูงขึ้น
หร่ายพวกนี้ชาวบ้านบางคนเขาจะไม่เรียกสาหร่ายเขียวนะ
เขาจะเรียกตะไข้น้ำมันอยู่ลึกสักสิบเมตรสามสิบเมตร
พอมันตายปั๊บมันจะลอยไงลอยขึ้นมาแล้วเจอคลื่นซัด
ก็โดนพัดเข้ามาตามชายหาดไม่ได้เป็นอันตรายนะคุณผู้ชม
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่
เขาไปทำความสะอาดที่บอกว่าไม่ได้เป็นอันตราย
โอ้โหพอเอาขึ้นท้ายรถนี่มันเยอะมากเหมือนกันนะ เยอะไปหมดฮะ
คือไม่ได้เป็นอันตรายแต่จะรำคาญเพราะมันจะติดตามตัวตามเสื้อไง
ไอ้ที่มันตายแล้วเนี่ยกลิ่นมันก็จะเหม็น
จะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ช่วงเดือนเมษาหน้าร้อน
แล้วเจ้าหน้าที่น่ะเขาก็เก็บทำความสะอาดแล้วนะคะ

เดี๋ยวหลังจากเมษานี้ปรากฏการณ์นี้มันก็จะค่อยหมดไป
อันนี้บางส่วนที่เขาไปเคลียร์พอเอาขึ้นท้ายรถมันเยอะมากจริงๆเลยนะคะ ครับ